บางทีเราระวังแล้วก็มีคนมาชนเรา
มันคาดฝันไม่ได้หรอกคุณผู้ชม

รถไปกับครอบครัวมีลูกน้อยแล้วก็มีภรรยา
ตัวเองนี่นะขับรถไปแต่อยู่ดี
รถกระบะมาตัดหน้าซะอย่างนั้นน่ะ
แล้วรถกระบะคันนั้นก็หนีไปเลยไม่ได้กลับมาดู
น่าเห็นใจเหตุการณ์เป็นยังไงเอาไปดูหน่อยดีกว่าค่ะ

ใช่คุณคะเรียกว่าเนี่ยเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนะ

เห็นเลยว่าขณะที่คนขับเนี่ยขับตรงมานะ

กระบะคันหนึ่งพุ่งออกมาด้านขวาที่วงแดง
แล้วหลังจากนั้นภาพเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยอะ
นั่นก็คือภาพที่รถมันพลิกคว่ำไปแล้ว
นี่คุณผู้ชมคิดดูถ้าเราอยู่ในรถคันนี้
จะตกอกตกใจขนาดไหนอะ

จันทบุรีรถคันนี้คือรถของผู้ประสบเหตุนะ
ขับมาตามถนนสายสามสี่สี่มุ่งหน้าเข้าตำบลหนองปลือเก่า
อำเภอบ้านบึงชนบุรีแต่จู่เนี่ยก็มีกระบะคันหนึ่งออกมาจากกลางถนน
แล้วก็ชนกับรถเก๋งจนเสียหลักพลิกคว่ำตามที่คุณผู้ชมได้เห็น
และสภาพรถหลังจากชนแล้วก็พังยับเยิน ฝั่งคนขับนี่โดนเต็มๆเลยนะ อ่าฮะ ครับ
หลังจากเกิดเหตุแล้วก็ทราบว่าคนที่ถูกชนนี้นะคะ
ก็คือคุณภูสิทธิ์ฉายาอายุสามสิบเอ็ดปีคุณภูสิทธิ์บอกว่าขับรถมาจากชนบุรี
หลังจากทำธุระเสร็จแล้วขับมาตามทางปกติชิวกันนี่แหละอืม
พอถึงที่เกิดเหตุเห็นรถกระบะคันนี้จอดอยู่กลางถนนเพื่อที่จะเลี้ยว
แต่ไม่รู้ว่านึกยังไงอะจู่จู่ก็พุ่งออกมาเลยอะ อ่าฮะ
ตัดหน้ารถคุณภูสิทธิ์เลยค่ะ คุณภูสิทธิ์เขาก็พยายามที่จะหักหลบนะ โอ้โห
ครับแต่อย่างว่าคุณขับมาดีดีด้วยความเร็วแบบนี้
มันก็เลยเสียหลักลงข้างทางครับแต่มันตกใจตรงที่ว่าไม่ได้มาคนเดียวไง
ในรถมีลูกสาวสองคนมาด้วย
ตัวเล็กอยู่เลยอายุแค่เก้าขวบกับห้าขวบเท่านั้นเอง
ภรรยาก็มามากันทั้งครอบครัว
โถเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะแต่ก็ยังเคราะห์ดีนะไม่มีใครบาดเจ็บสาหัส
ตัวก็คือว่าคนขับกระบะคู่กรณี

ไม่รู้เลยว่าเป็นใครมาจากไหน
แต่ทีนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ได้ตรวจสอบเพิ่มเติม
เลขทะเบียนบ่อใบไม้มมหกเจ็ดหกหกชัยภูมินะคะ

ช่วงที่เขาลากรถไปน่ะนั่นคือช่วง ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเขาไปพบกับรถกระบะตัวต้นเหตุคันนี้ เออ
มันก็ต้องมีสภาพที่ถูกชนมาบ้าง

พอชนปุ๊บเนี่ยรถน่าจะมีปัญหาแล้ว

น่าจะขับต่อไม่ได้เลยจอดทิ้งไว้ข้างทาง

แบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวโดนข้อหา
หลายข้อหาขับรถชนก็หนึ่งแล้ว
หนีอีกต่างหากไม่รับผิดชอบอีกนะ
ถ้าหากว่าถ้าสมมุติจะต้องโดนจริงเนี่ย
โทษเบากลายเป็นโทษหนักเลยนะแบบนี้นะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาเล่าสู่กันฟัง
ส่วนครอบครัวที่โดนชนตอนนี้นะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ประถมพยาบาลแล้ว
แล้วก็รอตรวจสอบอุบัติเหตุอะไรต่างกันต่อไป
เล่าให้ฟังก็เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น
บางครั้งเราระวังคนอื่นไม่ระวังมันก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะอยากจะบอกเหลือเกินว่า
ด้วยรักและห่วงใย จากใจตลอดข่าว